วงการบันเทิงของโลกต่างยกย่อง
รวมถึงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ที่นอกจากพระองค์จะร่วมทรงดนตรีกับศิลปินระดับโลกแล้ว
พระองค์ยังเสด็จพระราชดำเนิน
เยือนสถานที่สำคัญของอุตสาหกรรมบันเทิงโลกมากมาย ติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์ของ
ที่ทรงฉายร่วมกับราชาเพลงร็อกแอนด์โรลเอลวิส เพรสลีย์โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับอยู่เคียงข้าง กลายเป็น
ภาพประวัติศาสตร์ของทั้งประสบกนิกรชาวไทย รวมถึงเป็นภาพประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิงโลกเช่นกัน ขณะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสตูดิโอฮอลลีวูดพาราเมาต์ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งตอนนั้นเอลวิส เพรสลีย์กำลังโด่งดังสุดขีด
อยู่ระหว่างการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง จี ไอ Blue โดยในช่วงเวลาดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระชนมพรรษาเพียง สามสิบสอง พรรษา และอยู่ในช่วงทรงครองราชย์ครบ สิบ ปี โดยทรงเป็นแฟนเพลงของเอลวิส เพรสลีย์มานานหลาย
ปี แต่ทรงโปรดด้านดนตรีแจ๊สมากกว่าร็อกแอนด์โรลที่ทำให้เพรสลีย์โด่งดังในเวลานั้น ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าพระองค์มีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี โดยทรงแซกโซโฟนได้ระดับมืออาชีพ และเคยทรงดนตรีร่วมกับศิลปินแจ๊สระดับตำนานมาแล้ว
อย่างสแตนเกต เบนนี่กู๊ดแมน และลีโอเนล ฮัมตัน

แฮมตันเคยให้สัมภาษณ์ผ่านนิตยสารสวัสดี
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด
พระองค์มีบทเพลงพระราชนิพลเกือบห้าสิบบทเพลง
โดยทรงเริ่มเรียนการเป่าแซ็กโซโฟนตั้งแต่ทรงพระเยาว์ในสวิตเซอร์แลนด์
ต่อมาพระองค์ทรงก่อตั้งวงดนตรีส่วนพระองค์ขึ้น
และจัดแสดงที่แบงคอกพาเลสทุกๆเย็นวันศุกร์อีกด้วย ไม่เพียงแต่การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสตูดิโอของฮอลลีวูด แต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมด้วย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร
ซึ่งเป็นพระอิสริยยศในขณะนั้น
และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ขณะนั้นอย่างทรงพระเยายังเคยเสด็จพระราชดำเนิน
เยือนสวนสนุกชื่อดังระดับโลกอย่างดิสนีย์แลนด์
โดยมีนายวอเตอร์อีเลสดิสนีย์ผู้ก่อตั้ง
ได้มาเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายธงมิกกี้เมาส์เป็นที่ระลึก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
โดยทั้งสี่พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ
กับเครื่องเล่นต่างในสวนสนุก
ซึ่งภายหลังการเสด็จสวรรคตภาพพระบรมชายาลักษณ์หายาก
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนสวนสนุกดิสนีแลนด์
ได้กลายเป็นโพสต์ที่ทำสถิติการเข้าชมสูงสุดตลอดการของเพจ
โดยมีผู้เข้าชมถึงมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง
และมีการแสดงความคิดเห็นหลายร้อยข้อความ
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย
และเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของคนทั้งโลก